สุดท้ายมันก็คลี่คลายลงมาได้ระดับหนึ่งแล้ว
มีภาพปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเรียกมันไป
สุดท้ายภาพนี้นำไปสู่การเรียกบุคคลในภาพนั้น

เขาบอกว่าสงสารพี่เตี้ยไม่ได้ออกไปไหนเลย

แต่ปรากฏว่ามันกระโดดลงจากรถ

แล้วล้อหลังทับมันเลยตาย
แต่ตำรวจบอกว่าน่าจะมีคนก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน

อืมนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยแล้วก็ มีคำตอบออกมาแล้วส่วนหนึ่งนะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสพช้างเผือกที่เชียงใหม่
เรียกตัวของตัวแทนทีมงานเพจ เฟซบุ๊ก Watchdog Thailand

หลังจากลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมหลักฐานนะฮะเรื่องราวของเตี้ยมช.
ซึ่งเป็นสุนัขขวัญใจนักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
หายตัวไปแล้วพบว่ามันตายอยู่ข้างทางตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคม
เมื่อวานเนี่ยเพจเฟซบุ๊คเตี้ยมชเผยแพร่เป็นคลิปวงจรปิดที่เห็นไปเมื่อสักครู่
บันทึกภาพได้ในวันที่สามพฤษภาคม
มีชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์มาพาเจ้าเตี้ยออกไปนอกมหาวิทยาลัย
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปเรียกชายคนในภาพนี้มาสอบปากคำนะฮะ
เขาเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีครับนะแล้วก็เป็นตำรวจสังกัดตำรวจตะเวนชายแดน
ยศสิบตำรวจตรีด้วย มาให้ปากคำแล้ว
ชายต้องสงสัยคนนี้ยอมรับว่าตอนสองทุ่มครึ่งของวันที่สามพฤษภาคม
ขี่รถมาแล้วก็พาเตี้ยมชออกไปที่บริเวณประตูหน้า
แล้วก็เลี้ยวกลับรถที่ซอยพระนางข้าง

อ้างว่าสงสารเจ้าเตี้ยอยากพามาไปขี่รถเล่น
แต่ระหว่างทางเจ้าเตี้ยมันกระโดดลงแล้วถูกล้อหลังทับจนมันตาย
บอกว่าคนที่นำเตี้ยมชออกไปเนี่ยไม่น่าจะมีคนเดียว

ตอนแรกเนี่ยจับภาพชายคนแรกขี่รถจักรยานยนต์ไปได้
สวมใส่ชุดคล้ายกับชุดหมีแล้วก็สวมหมวกกันน็อกสีขาว
ส่วนอีกภาพหนึ่งเนี่ยมันเป็นผู้ชายสวมใส่เสื้อสีดำ
ซึ่งคนละชุดกันกับคนแรก
คนที่สองใส่หมวกกันน็อกสีขาวใบเดิมแต่มันเปลี่ยนชุดไง
การทำให้เตี้ยมชตายน่าจะเป็นการทำเป็นกระบวนการ
แล้วคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสองคน
คิดว่าจะพาเที่ยวเล่นอยู่แถวนั้นอันนี้คือคำให้การเขาเมื่อวาน แต่เปลี่ยนใจ ก็เลยพาออกนอกมอ ปรากฏว่าไอ้ภาพ
ขณะที่รับที่อ่างแก้วน่ะมันเป็นลักษณะแบบชุดชุดหมีอะ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าในเฟซของของทางเพจเตี้ยมจพี่ลองไปดูนะครับ ย้อนหลังเขาบอก
หมวกกันน็อกสีขาว สั้น หมวกกันน็อกสีขาว ก็ก็ดูดิคะเนี่ยก็พี่ส่งส่งรูปให้ดูในในไลน์มันเป็นชุดหมี ขณะที่
ทางตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีภูมิกับการสพช้างเผือกเอง
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานแล้วยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
เจ้าที่ตำรวจยังไม่ได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวนะครับ ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยเราก็ปล่อยกลับบ้านเลย วันนี้ได้มีการเรียกมานะครับ ก็จะเอาหลักฐานที่ทุกทุกฝ่ายไปรวบรวมมาเนี่ย
ก็มาพิจารณาร่วมกันว่าจะดำเนินการ แจ้งข้อหาได้หรือไม่

ไม่ใช่ตามคำพูดของบุคคลหนึ่งบุคคลใด
อยู่ระหว่างการสืบสวนแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใดนะครับ